จะมีโอกาสทางการค้าใหม่ๆเพิ่มได้อีกหรือไม่

พบการขับเคี่ยวทางความคิดวิสัยทัศน์

หกหก สดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง